ต้องบอกว่ากว่าสี่ปีที่ผ่านมานะคะ

นักร้องดังคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของค่าย

ตามดวงตามผลงานของน้องนะคะ

แต่บอกเลยว่าล่าสุดของล่าสุดค่ะ

ความว่าเขาเป็นคุณแม่สุดแซ่บสุดเซ็กซี่ใช่ไหมคุณ

ไปฟังสองประเด็นนี้เลยจ้า

เรามีปัญหาในเรื่องของการทำงานดีกว่า

เราทำกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างนี้

ไม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานมากกว่า

แต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้

ใช่แล้วแต่ว่าเวลาผ่านไปทำอะไรหุ่นเธอไม่ได้เลยจริงยังเสียเหมือนเดิมเลยนะ